ส่วนวันเสาร์ที่ผ่านมามีเหตุการณ์ที่รถยนต์คันหนึ่ง
พุ่งตกลงมาจากลานจอดรถ
ลานจอดรถจุดนี้อยู่ที่ชั้นสี่นะคะ

แล้วก็ที่ศีรษะในบางจุดเท่านั้น
แต่ทีนี้เขาไปสงสัยว่า
ถ้าเป็นลานจอดรถแล้วมีที่กั้นด้วย

ทำไมเอาไม่อยู่เรียกแบบนี้นะครับ

เขาขับเพื่อจะออกมาจากช่องฝั่งตรงข้ามตรงกำแพงด้วยซ้ำนะครับ
แต่ทีนี้ก็ใส่เกียร์ใส่อะไรกัน
แล้วก็เหยียบผิดปรากฏว่าพุ่งเข้ากำแพง
ทางเจ้าหน้าที่ก็สงสัยว่ากำแพงมันน่าจะรับแรงกระแทกได้นะ

ทำไมถึงทะลุกำแพงและตกลงมาจากชั้นสี่นะคะ
นี้ก็ต้องมีการตรวจสอบความแข็งแรงของอาคารนี่แหละฮะ
โดยที่จะมาตรวจสอบก็คือวิศวกรรมสถาน
ก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ซึ่งนายกวิศวกรรมสถานระบุว่า
เหล็กที่ทำโครงสร้างผนังกระแทกไม่ได้มาตรฐาน
สรุปออกมาเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะคะเบื้องต้นแบบนี้
นายธเนธวีรสิรินายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรมพร้อมทีมวิศวกร

เป็นลานจอดรถภายในซอยไผ่สิงโตย่านคลองเตย
ซึ่งเกิดเหตุรถยนต์พุ่งชนผนังลานจอด
แล้วก็ตกลงมาเมื่อวันเสาร์
โดยเปิดเผยบอกว่าจากการตรวจสอบผนังลานจอดรถ
พบว่าความหนาเมื่อฉาปูนแล้ว
หนาอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนติเมตร
แต่ว่าเหล็กที่ทำโครงสร้างของผนัง
มีความหนาไม่ถึงเก้ามิลลิเมตร

ที่จะใช้สร้างผนังกั้นลานจอดรถ
เพื่อป้องกันแรงกระแทก
เมื่อรถไปชนผนังทำให้เหล็กกระตุก
แล้วก็ขาดไม่สามารถป้องกันได้

จะหารือร่วมกับสำนักการโยธากรุงเทพ
เพื่อที่จะหามาตรการป้องกันเหตุการณ์

โดยเฉพาะอาคารที่เกาะสร้าง
มาเป็นเวลานานแล้วมากกว่าสิบปี
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรอออกกฎหมายนะคะ
เกี่ยวกับแผนป้องกันรถตกจากอาคาร

แล้วก็ลานจอดรถจะเข้าไปอยู่ในตึกด้วย

เพราะว่าเหตุนี้ทางวิศวกรรมสถานเขาบอกแบบนี้
บอกว่าถ้าเหล็กมีขนาดประมาณ หกถึงเก้า มิลลิเมตรเท่านั้น
จะเป็นเพียงเหล็กที่ไว้กันราว

แต่ไม่สามารถที่จะกันแรงกระแทกได้

ดังนั้นถ้าจะใช้เหล็กทำที่กั้นที่จอดรถ

นายกวิศวกรรมสถานบอกเพิ่มเติม
บอกว่ามาตรการป้องกันรถตกจากอาคาร

เพราะว่าหากสร้างผนังแข็งแรงเกินไป
อาจทำให้ผู้ขับรถทีนี้พอขับไปชน

ก็คือจะเป็นเหตุการณ์ที่รถตกจากอาคารแบบนี้

ในการรองรับการก่อสร้างผนังลานจอดรถนะคะ
แต่หากอาคารจอดรถที่สร้างนานแล้ว
เจ้าของอาคารจะต้องตรวจเช็คสภาพ

เพื่อหาแนวทางป้องกันต่อไป
ส่วนความกว้างของช่องจอดรถที่เกิดเหตุ
กว้างสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
ซึ่งกว้างกว่าระดับมาตรฐาน

มันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ทำให้ทำให้เกิดเหตุการณ์ได้อย่างไรเนี่ยนะคะ
ช่องความกว้างของที่จอดรถ

เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเหมือนกัน
โดยบอกว่าหลังจากนี้จะทำหนังสือแจ้งเจ้าของอาคาร
ถึงวิธีซ่อมแซมหรือว่าการก่อสร้างแผงกั้นรถยนต์ใหม่ให้ได้มาตรฐาน
พร้อมบอกด้วยว่าที่ผ่านมามีเหตุรถตกอาคารมาแล้ว
ภายในกรุงเทพมหานครหลายครั้งอยากจะป้องกันเรื่องนี้ให้ได้
ส่วนสาเหตุรถตกอาคาร ปกติแล้วมี สาม ปัจจัยด้วยกัน
ปัจจัยแรกคือสภาพของคนขับขี่
ช่วงนั้นอาจจะมีโรคประจำตัวกำเริบ
หรืออาจจะเกิดจากการมืนเมาหรืออาจจะเกิดจากความไม่ชำนาญ
อันนี้เป็นเหตุเฉพาะของคนขับรถแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน
เอาเหตุที่เกิดขึ้นก่อนก็เล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ที่อาคารแห่งนี้เพราะว่าคนขับเขาจอดฝั่งตรงข้าม
เขาใส่เกียร์ผิดก่อนกลายเป็นถอยหลัง
แล้วพอถอยหลังเสร็จรถของเขาก็ขึ้นไปค้ำอยู่ตรง

ทีนี้เขาก็ต้องเอารถของเขาออกมาจากที่กันล้อหลังให้ได้

เขาก็ต้องเร่งเครื่องฮะพอเร่งเครื่องเขาก็พุ่งทะลุลงไปแบบนี้เลย
ฝั่งตรงข้ามมันไม่มีรถจอดอยู่ด้วยไง
ถ้าเหยียบคันเร่งแล้วมันก็ต้องพุ่งไปชนรถคันตรงข้าม
ใช่ไหมถ้ามีแต่คราวนี้พุ่งตกตึกเลย

อันนี้อาจจะเกิดจากคนด้วยก็คือใส่เกียร์ผิดด้วยตั้งแต่แรก
แล้วก็พยายามที่จะเร่งเครื่องนะครับ
ส่วนสาเหตุที่สองเป็นเรื่องของสภาพรถ
สภาพรถอันนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกัน
ว่าสภาพรถจะเกิดจากอะไรเป็นความผิดปกติของเครื่องยนต์หรือเปล่า
เบรกติดหรือเปล่าหรือว่าคันเร่งค้างหรือเปล่านะคะ
ส่วนสาเหตุที่สามความแข็งแรงของแผงกั้นรถยนต์
อันนี้เป็นส่วนของตัวอาคารแล้วแหละเป็นงานวิศวกรรมแล้วนะคะ
ส่วนกลุ่มอาคารที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ประกอบด้วย สาม กลุ่มดังนี้
กลุ่มแรกคืออาคารที่มีแผงกั้นเสริมเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐาน
ก็คือเป็นลักษณะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดในซอยไผ่สิงโต
กลุ่มที่สองคืออาคารที่มีแผงกั้นเป็นผนังก่ออิด
อันนี้จะมีการลักษณะของการแตกหักกระจายของอิดได้ง่ายมากกว่า
ข้อที่สามแผงกั้นทำจากแผงสำเร็จรูปที่ไม่ได้มาตรฐาน
โดยจากการตรวจสอบพบว่ารถคันนี้

นี่แหละค่ะพุ่งตกข้ามไปเลย
ระมัดระวังกันด้วยนะครับเรื่องของข่าวแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะ
แต่คราวนี้ก็โชคดีเป็นปฏิหารและคนขับบาดเจ็บเล็กน้อยเอง
และลักษณะคือรถพุ่งลงมาพุ่งด้านหน้าปักลงไปในพื้นเลย
ครับคือห้องเครื่องพังเลยนะฮะ